คนขับรถกระบะเนี่ยคือออกมาเลยนะ

ค่ะ ครับปาดหน้าไปแล้วครับ การนี้นะครับในประเด็นดังกล่าวแต่ว่าได้สั่งการไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วหลังจากที่ เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ

เอาละครับเขาจะล่อกันแล้วนะครับ อ่าดูดูนะครับ

ที่จังหวัดยะลาว่า
ดูครับดูครับพี่น้อง กับฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ต้องตรวจสอบประวัติมากยิ่ง
ดูครับดูครับ ดูดูดูดูพ่อไปอยู่เกาะรถอยู่บนนู้นอะ ดูครับ

โอ้โหคนขับกระบะหัวร้อนจอดทิ้งรถไว้เลยนะครับจาก
ตัวเขาเองก็ปีนขึ้นไปที่รถดำเลย

จุดตรงนี้ค่ะเกิดเมื่อวานตอนเย็นค่ะ

แดงบ้านทับตองที่จังหวัดระยองเนี่ยนะคะคือตรงจุดตรงนั้นน่ะ
มุ่งหน้าไปทางสี่แยกไฟแดงมาบเตยตอนจะเข้าตลาดปลวกแดงอะค่ะ
คุณผู้ชม ทีนี้คุณพัชรพลจันเสน่ห์เนี่ย
เอาภาพจากกล้องหน้ารถของเขามาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
แล้วก็บอกก็เล่าให้ฟังอะค่ะบอกว่าได้เห็นเนี่ยเขาขับรถตามรถสองคันกระบะคันหนึ่งกับรถดำหกล้อ แล้วก็ปาดกันไปปาดกันมาจนกระบะเนี่ยไปแซงหน้ารถดำหกล้อแล้วก็หยุดกลางถนนขวางรถดำเอาไว้เลยหลังจากนั้นเนี่ย ครับ
ผู้ชายเสื้อเขียวลงมาจากกระบะปีนขึ้นไปเกาะประตูฝั่งคนขับรถดำ
แล้วก็ชกคนขับรถดำทีนี้ จังหวะนั้นน่ะ
มันทำให้รถดำมันไหลถอยหลังเกือบจะชนรถคุณพัชรพลแล้วค่ะ
จังหวะนี้แหละฮะคนขับรถกระบะลงมาแล้ว
เห็นไหมกล้องเกลิ้งมือถือยังตกเลยอะค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะ
รถดำเนี่ยก็เลี้ยวแซงรถกระบะไป คือรถดำก็พยายามขับไปแล้วฮะ
เพื่อที่จะสะบัดคนขับรถกระบะตกลงไปให้ได้ แต่ดูสิเห็นไหมในวงกลมแดงอะค่ะ
ชายเสื้อเขียวยังเกาะอยู่ที่ประตูรถดำเลยอะ ครับ
แล้วขับไปประมาณกิโลนึงอะค่ะยังไม่ได้มีท่าทีว่าจะจอดนะ
คนอื่นที่ขับตามมาเนี่ยคือต้องเปิดเหมือนเปิดไฟฉุกเฉินอะ
บอกให้รู้ขับไม่เร็วมากกลัวว่าคันหลังน่ะ
จะขับมาชนแล้วรถดำก็เลี้ยวขวาเข้าไปทางตลาดปลวกแดง
แต่ทีนี้เท่าที่รู้เนี่ยทั้งสองฝั่งนะทั้งกระบะทั้งรถดำ

เขาบอกอยากให้ตำรวจสพปลวกแดงมาจัดการให้หน่อย

มันอาจจะทำให้รถคันอื่นประสบอุบัติเหตุก็ได้